กลับมาในช่วงนี้นะคะมาพบกับข่าวบันเทิงกับน้องเชอรี่ค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะพี่มิ้วสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เจอกับเชอรี่เช่นเคยแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้พิเศษสุดๆ
เพราะว่าเรามีสาวงามเพิ่มเติมมาด้วย
เจอกับเราสองคนกันก่อน ใช่ค่ะ งามไม่แพ้ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่า กล้าพูดว่างามไม่
ไม่แพ้จริงเดี๋ยวได้วัดกันแบบจะเลยช็อตต่อช็อตเลยนะคุณผู้ชม
แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าอุ้ยเมื่อวานนี้โอ้โหโลกโซเชียลเอาอีกแล้วร้อนเป็นไฟเลยทีเดียวนะฮะ
ต้องบอกว่าอะไรดีล่ะคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนนาค่ะ
มันใหญ่กว่าเสืออีกเพราะมันโอ๊ยสารพัดวงการตอนนี้แทบจะมารุมปลูกสตอเบอรี่กัน
เกิดอะไรขึ้นระดับอะไรนะดีไซเนอร์แบรนด์ดังยังลงมาเล่นด้วยขนาดนี้
เกิดอะไรติดตามกันในข่าวนี้เลยค่ะ
ส่วนหนึ่งก็จากงานเทศกาลหนังเมืองคานนี่แหละ
ปะทะกันกับดีไซเนอร์เจ้าของแบรนด์ระดับท็อปของเมืองไทย
โดยเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าตัวละครเรื่องนี้มันหลายหลายคนเหลือเกินนะ
มาร์คมารุวุฒิดีไซเนอร์ director ห้องเสื้อแบรนด์ดังสายเลือดไทยของอาซาว่าค่ะ
โพสต์รูปนางเอกพันล้านในชุดสีขาวเรียบหรูดูคลาสสิก
ซึ่งก็เป็นชุดที่ตัดพิเศษจากอาซาว่านี่แหละ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์ตามปกติเยอะเลยทีเดียวพร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย
แต่มันมีหนึ่งคอมเมนต์เห็นแล้วมันสะดุดตาและผ่านไปไม่ได้เด็ดขาด
นั่นก็คือเป็นคอมเมนต์ของพี่หมูพลพัฒน์อัศวประภา
ชุดเราเหรอถามใครพี่มิ้ว
เขาไม่แน่ใจว่านี่ชุดเราเหรอเพิ่งรู้วันนี้นี่เอง

แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยนี่คุณผู้ชมนับค่ะมีสตอเบอรี่อยู่สามลูกนะคะ
เขาก็เลยบอกว่ากลายเป็นธรรมนองว่านี่เป็นคำถามเชิงจิตกัก
จิกกัดหรือเปล่านะคะหรือว่านางเอกพันล้านจะแอบอ้างชื่อแบรนด์
หลายคนเดากันไปต่างนานาเลยเมื่อวานนี้
และยิ่งให้สงสัยมากขึ้นค่ะเมื่อหลังจากนั้นคุณมาร์คมรุวุฒิ
มีการโพสต์รูปสตอเบอรี่พร้อมกับติดแฮสแท็กเป็นเนื้อเพลงของจัสตินบีเบอร์
สื่อความหมายทำนองว่าขอโทษตอนนี้มันก็สายไปซะแล้วจ้ะ
ซึ่งหนึ่งในผู้ที่มาคอมเมนต์ก็มีคุณเฮเลนปวรา
เม้นว่าน่าทานมากค่ะผลไม้นะคะแต่ถ้าเป็นคนไม่เอา
โอ้ย แซ่บแล้วนะ นับนับนิ้วนะนับนิ้วนะ ยังไม่พอขณะเดียวกันที่เจ้าของแบรนด์อาซาว่า
อย่างพี่หมูก็ได้มีการโพสต์รูปนางเอก
แฟชั่นนิสต้าตัวแม่ชมพู่อารยา

ที่เธอสวมใส่เดินพรมแดงในวันสุดท้าย

ขึ้นเฟซบุ๊คส่วนตัวพร้อมกับข้อความภาษาอังกฤษ
ชื่นชมชมพู่บอกว่า
คนนี้รู้ตัวเองว่ากำลังทำหน้าที่อะไร
ขอปรบมืองามปรบมือรัวให้กับการปิดฉากพรมแดง
ที่แสนจะเพอร์เฟคแล้วก็ติดแฮสแท็กว่า
ชนะใสคลาสสิกคลาสสิกสไตล์

ยังมีอีกนะคะดราม่าสตอรี่ระหว่างดีไซเนอร์กับนางเอกพันล้าน
กลายเป็นที่น่าจับตามากอีก

ต้อยนาการ่าฟังนาการ่าแบบนี้คืออะไร

ชุดขาวอีกชุดหนึ่งล่ะ คุณใหม่ดาวิกาใส่ชุดนั้นนะคะแล้วก็ตามด้วยประโยคภาษาอังกฤษ
ที่น่าจะสื่ออะไรบางอย่างและเป็นชนวนให้เกิดประเด็นดราม่าในครั้งนี้ก็คือ
คำตอบฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแปลว่าอะไรอะไรอย่างนี้
ว่าหมายถึงใครอะไรฟิลนั้นนะคะ
และก่อนที่ควันดราม่าจะขโมงโฉงเฉงไปมากกว่านี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายที่มีส่วนช่วยสนับสนุนภารกิจระดับอินเตอร์
ซึ่งก็รวมไปถึงคุณหมูด้วยแล้วก็กล่าวขอโทษนะครับว่า
หากว่าทำอะไรให้ไม่พอใจ
แต่เอาจริงจริงงานมันจบไปเมื่อไหร่ เออ อืม

เขาบอกว่าเอาอย่างนี้มีคอมเมนต์หนึ่ง
เขาบอกว่าคุณใหม่แล้วก็ทางผู้จัดการเนี่ย

ฉันขอสามวันฉันขอชุดแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าเป็นการที่เรื่องเยอะเรื่องมาก

ชุดไปงานระดับโลกขนาดนี้จะเอาจากไหนให้

เขาบอกว่าก็ไม่ลงขอบคุณ

ซึ่งสาวชมพู่ลงและขอบคุณให้ทุกแบรนด์

ก็บอกว่าสื่อต่างประเทศถามคุณใหม่ดาวิกา

ก็เลยเป็นการจิกกัดกันไปอีกหลายระลอกเลยทีเดียว
แล้วจะบอกว่าเมื่อวานนี้คนในวงการบันเทิงหลายคนนะคุณ
มีการโพสต์เรื่องน้ำสตอเบอรี่เนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะ

แต่ว่านางฟ้าผู้มาคลายปมข้อสงสัย

ก็คือคุณแม่ของเราคุณม้าออนภา
เล่าถึงเหตุการณ์เบื้องลึกเบื้องหลังของดราม่าสตอเบอรี่

วันที่เขาเปิดตัวเนี่ยก็คือวันที่มีพี่ฟอร์ดด้วยมีหมูด้วย

พี่ฟอร์ดเนี่ยก็เป็นคนที่ให้หมูเป็นคนทำเสื้อผ้ามา
แล้วก็ทางไอศครีมเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ย
ให้ได้คอนเซ็ปต์แบบนี้โทนสีแบบนี้ลักษณะแบบนี้

ทำอย่างนี้มาให้เข้ากับใหม่

จะไปมูแฮจะไปอีลิทแซดไปบอกเขาเหรอ?

ตรงนี้นิดได้ไหมคะตรงนู้นหน่อยไหมคะ
นางก็เลยบอกว่าเอาไปเถอะไม่แก้

ที่วงการแฟชั่นเขาจะเซ็นสทีฟกว่าวงการทีวี

พวกเขาจะเซ็นสิทีฟเขาจะตกใจเร็วกว่าพวกเราเยอะ ถึงมากที่
ค่ะก็รอฟังคำตอบของนางเอกสาวใหม่ดาวิกา
ก็จะมีการออกงานอีเวนต์ครั้งแรก

อีเวนต์แน่นอนสื่อก็จะไปจ่อไมค์
รอคำตอบว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร

สองก็คือไม่ยอมตอบสื่อต่างประเทศว่าชุดยี่ห้ออะไร
สามก็คือไม่ใช่ชุดของอาซาว่าจริงหรือเปล่า